พี่เลี้ยงเด็กแล้วก็ทำร้ายร่างกายเด็กเนี่ย

ทางคุณแม่ไปแจ้งความดำเนินคดี

เพราะว่าลูกอายุแค่สองขวบห้าเดือน

ปรากฏว่าอยู่ดีลูกของคุณแม่บาดเจ็บแบบโอ้โหเจ็บหนักเลยอะคุณผู้ชม
รู้อีกทีก็คือทางโรงพยาบาลมาแจ้งว่าน้องดิวเนี่ยก้านสมองตาย
ไม่รู้สึกตัวหายใจเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องหายใจอยู่ตลอดเวลา
คุณแม่ก็เลยบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเด็กอายุแค่สองขวบห้าเดือน
ถึงอาการหนักขนาดนี้นางสาวเพียรคำพรบุญพัฒน์อายุสามสิบสามปี
แจ้งความกับตำรวจสพพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
โดยคุณแม่เพียงคำพรบอกแบบนี้นะคะว่าช่วงเช้าสิบกรกฎาคม
ได้ให้ลูกชายชื่อว่าน้องดิวอะค่ะอายุแค่สองขวบห้าเดือน
ไปอยู่กับพี่เลี้ยงที่ชื่อว่านางมะยุรีทวงเกรดอายุสามสิบสี่ปี
คุณแม่ให้ค่าจ้างพี่เลี้ยงเดือนละหกพันห้าร้อยบาท
ปรากฏว่าพอช่วงบ่ายยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีโทรศัพท์ไปหาแม่
บอกว่าลูกชายแม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะแม่ก็ตกใจ
รีบไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่าน้องดิวเนี่ยนะคะมีแผลตกสะเก็ด
มีรอยเขียวช้ำที่หน้าอกด้านหลังก็มีรอย
ศีรษะบวมคือน้องเนี่ยไม่รู้สึกตัวเลย น่าจะถูกทำร้าย
ตัวคุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
คุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ลงประกาศหาพี่เลี้ยงเด็กผ่านเฟซบุ๊กค่ะ
แล้วนางมะยุรีคนนี้ติดต่อมาช่วงแรกแม่ก็เลยบอกว่า
งั้นทดลองงานดูก่อนนะให้ทำงานที่ห้องของเธอก่อน
แล้วก็ให้นางมะยุรีวีดีโอคอร์คนนี้ค่ะวีดีโอคอร์
เพื่อแม่จะได้เห็นว่าเลี้ยงลูกแม่เป็นยังไงพฤติกรรมเป็นยังไง
แล้วแม่บอกว่าเออนางมะยุรีก็ดูเข้ากับลูกแม่ได้ดีนะ เพราะแม่ต้องทำงาน
ก็เลยวีดีโอคอลแล้วฝากเลี้ยงแบบฝากประจำฝากอยู่ประจำกับพี่เลี้ยงเลยอะ
แม่ก็เลยบอกว่าตอนแรกวีดีโอคอลเห็นโอ้โหเข้ากับน้องดิวได้ดีดูแลลูกได้ดี
ก็เลยตัดสินใจฝากเลี้ยงแต่สุดท้ายเนี่ยมาทำร้ายน้อง
เนี่ยค่ะ คือ เราไว้ใจคนมากเกินไป แล้วก็ ทำให้เสียน้องไป
คือเรามีการเทสงานกันก่อนแล้ว
แล้วก็คือเขาบอกว่าเขาเลี้ยงเด็กมาตั้งแต่แรกเกิดแล้วอะไรประมาณนี้
ก็เลยเอาเขาเป็นพี่เลี้ยงอีกอย่างขึ้น
คือลูกเราจะเป็นเด็กที่ว่าสไตล์มากแต่เขาคือไม่ชอบใครไม่ชอบใครเขาก็คือแบบจะ ต่อต้านทันที
แต่ถ้าว่าเขาชอบใครรักใครก็จะเข้าไปกอดไปหอม
ซึ่งลูกเราทำแบบนั้นเราก็คิดว่าเขาโอเคกับลูกเขา
เราไม่ดีตรงไหนเหรอโกรธอะไรเราเหรอคือ
ได้ถาม เขาบอกว่าเขาให้เหตุผลที่ว่าตีน้องไอ้กัดน้องก็คือว่า
น้องอื้อใส่ที่นอนแค่เหตุผลเดียว
ไม่อยากให้ได้ประกันตัวคืออยากเอาเรื่องแบบให้ถึงที่สุด
ชีวิตแรกด้วยชีวิต อยากให้เป็นแบบนั้น
ส่วนพ่อเลี้ยงของน้องดิวนะคะนายวุฒิชัยเชยชื่นกลิ่น
ก็บอกว่าตัวพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคนไปดูอาการน้องดิว

เพราะว่าทางโรงพยาบาลโทรศัพท์มาบอก
บอกว่าอาการของน้องดิวโคม่านะคะให้รีบไปด่วน

เห็นน้องดิวครั้งแรกโอ้โหพ่อเลี้ยงบอกตกใจมาก
ไม่คิดว่าพี่เลี้ยงเด็กที่ตัวแม่ของน้องดิวพยายามที่จะหาแล้ว
ประกาศผ่านเฟซบุ๊กเลือกแล้วเลือกอีก
จะมาทำร้ายน้องดิวได้ขนาดนี้นะคะ
ซึ่งพอไปถึงเนี่ยค่ะตอนที่ไปเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาล
พี่เลี้ยงอยู่ดีก็วิ่งไปกอดแขน
แล้วก็บอกว่าพี่ขอโทษนะน้องอาจจะมีรอยช้ำที่แขนหน่อย
พี่แค่หยอกน้องเล่นเหมือนกับร้อนตัวก่อน
ไปเกาะแขนพ่อเลี้ยงของน้องดิวแล้วก็รีบบอกก่อนเลยว่า
ขอโทษนะน้องจะมีรอยหน่อยพี่แค่หยอกเนี่ย
แต่พ่อเลี้ยงบอกว่าพอไปดูจริงมันไม่ใช่แค่แผลนิดหน่อย

เพราะว่าคุณหมอบอกว่าน้องดิวอาการโคม่า
แล้วก็บอกทางครอบครัวของน้องนิวว่าทำใจนะ

แต่ว่าในใจของพ่อเลี้ยงเองบอกว่ายังมีความหวัง
เผื่อจะมีปฏิหารเกิดขึ้นนะคะ

ก็คือว่าให้ผมไปโรงพยาบาลด่วน
ไปโรงพยาบาลด่วนน้องไม่สบาย
แล้วผมก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็เห็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงเขาก็มากอดแขนผมว่าพี่ขอโทษนะ

พี่ผมขอโทษนะประมาณเนี้ย
น้องเนี่ยอาจจะมีรอยจ้ำที่แขน
คือว่าพี่กัดน้องหยอกเล่น
อาการน้องล่าสุดตอนนี้ก็คือว่า
มันแบบว่าก็ต้องทำใจแล้วอะครับ
ใช่ครับเหลือหวังเหลือแต่ปฏิหารอย่างเดียว
เขาก็ซื้อของเล่นมาให้ด้วยนะ

ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็มาพบกับแม่ของน้องนะครับที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
มาให้กำลังใจแล้วก็จะมาประสานเกี่ยวกับการเยียวยา
แล้วก็ตามเรื่องทางคดีให้ด้วยนะครับ
จากการสอบสวนพี่เลี้ยงของเด็กนะครับ
คือนางมะยุรีทองเกตเขาบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าระหว่างที่เลี้ยงน้องดิว น้องไม่เชื่อฟัง
อย่างเช่นอุจจาระปัสสาวะไม่เป็นที่เป็นทางเปรอะเปื้อนบ้านที่พักอาศัยนะฮะ
เด็กสองขวบ เด็กชายสองขวบนะฮะท่านผู้ชม อืมก็เด็กอะ
เลี้ยงเด็กบอกว่าเด็กไม่เชื่อฟังอุจจาระปัสสาวะเปลือเปื้อนบ้านที่พักอาศัย
ก็เลยลงโทษเด็กด้วยการกัดตามร่างกายหยิกที่ใบหู
บางครั้งยอมรับว่าใช้มือตบแล้วก็ตีไปที่หลังนะ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งใช้ขวดน้ำพลาสติก ที่เป็นขวดแบบหนึ่งลิตรนะ
แต่เป็นขวดเปล่าตีที่ศีรษะเด็กหนึ่งครั้ง ค่ะ
ถามว่าทำไปเพราะอะไรบอกว่าทำไปเพราะต้องการให้เด็กหลาบจำ
ไม่อุจจาระปัสสาวะเปลือเปื้อนอีก นอกจากนี้ระหว่างที่เด็กขึ้นลงบ้านพัก
เด็กได้ไปพลัดตกบันไดลงมาหลายครั้งโดยเมื่อกลางดึกวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
น้องดิวมีอาการอาเจียนเธอก็ให้ออกมายืนรอใกล้กับบันได
หลังจากนั้นน้องดิวก็พลัดตกลงบันไดลงไปช่วงที่กำลังยืนรออาเจียน
บ่ายวันรุ่งขึ้นคือยี่สิบสองกรกฎาคมน้องชักเกร็งก็เลยพามาที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีนะครับ
แล้วก็ถูกส่งต่อมาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการพี่เลี้ยงเด็กคนนี้บอกว่า
เขาแค่ทุบตีกับกัดตามร่างกายของเด็กเท่านั้นส่วนที่น้องบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นก้านสมองตาย
นอนไม่ได้สติเกิดจากเด็กตกบันไดมาเองไม่เกี่ยวกับที่เธอทำร้ายร่างกาย
กับช่วงที่เด็กดื้อแล้วก็ถ่ายใส่ที่นอนค่ะอย่างนี้เราก็ต้องติดคุกเราเข้าใจอยู่เราก็ต้องเครียด
เครียดมากค่ะตอนนี้คือเครียดมากคือเรา
เรารู้ว่าเราผิดตรงที่เราทำเด็กถูกนะแต่ตอนนี้คือ
ใช่ไม่ใช่เรื่องเครียด ข้อหาข้อหาว่าเราทำร้ายร่างกายลูก
ก็พี่เลี้ยงเด็กยังคงให้การภาคเศษก็บอกว่ากัดจริงตีจริง
แต่ไม่ได้ทำร้ายหนักที่หนักเนี่ยตกบันไดเองแต่แค่กัดแค่ตีมันก็ทำไม่ได้แล้วนะ
เด็กแค่สองขวบห้าเดือนเองคุณเอาขวดน้ำตีอะ
แล้วเด็กเขาบอกอะไรไม่ได้โดยสภาพของความเป็นเด็กและสภาพณขณะนี้
ที่นอนหนักขนาดนี้เนี่ยเขาบอกอะไรไม่ได้เลยว่าเขาเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะนี่เด็กน่าเป็นห่วงมากนะคะหมอบอกว่าก็อาจจะแบบถึงขั้นเป็นเจ้าชายนิทรา
เมืองต้นพี่เลี้ยงเด็กก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะคะ